ดูเหมือนว่าจะแพร่ไปทั่วโลกนะครับ
รวมถึงในหลายประเทศในอาเซียนอย่างที่อินโดนีเซีย
เมื่อเร็วนี้ก็เพิ่งจะมีการจัดงานตลาดคนรักสุขภาพขึ้น

ผู้คนก็ต้องวุ่นวายกับการทำงาน
แล้วก็เดินทางเหมือนอย่างกรุงเทพไม่มีเวลาที่จะเตรียมอาหารเอง
โดยตลาดแห่งนี้ก็เป็นศูนย์รวมของทุกอย่างที่เกี่ยวกับสุขภาพ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารไปจนถึงโรงเรียนสอนโยคะ
และสถานออกกำลังกายครับ
เมื่อเร็วนี้ได้มีการจัดงานสำคัญ
สำหรับบรรดาผู้ที่ใส่ใจในการรักษาสุขภาพในอินโดนีเซียขึ้นมา
นั่นก็คืองานตลาดนัดคนรักสุขภาพ

โดยมีประชาชนจำนวนมากให้ความสนใจ
เนื่องจากงานนี้เป็นแหล่งรวมร้านอาหารคลีน
เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ โรงเรียนสอนโยคะ
สถานออกกำลังกายชมรมกีฬาต่าง
ตลอดจนสถาบันเสริมสุขภาพต่างกว่า สองร้อย แห่ง

Komunitas olahraga, yaitu misalnya dari komunitas yoga, komunitas fitness, komunitas runners, dan triathlon. อีนีนูผู้จัดงานตลาดคนรักสุขภาพจาการ์ตาเปิดเผยว่า

นอกจากจะทำให้ผู้บริโภคได้มีทางเลือกมากขึ้นแล้ว

สำหรับการใช้ชีวิตแบบดูแลรักษาสุขภาพ
ภายในงานนี้มีทั้งร้านอาหารมังสวิรัติ
อาหารเพื่อสุขภาพตลอดจนเครื่องดื่มสมุนไพร

ซึ่งในส่วนของอาหารเพื่อสุขภาพหลายร้าน
มีบริการรับจัดส่งอาหารตามบ้านด้วย
เป็นอีกหนึ่งร้านที่พยายามจะพิสูจน์ว่า
อาหารเพื่อสุขภาพนั้นก็มีรสชาติอร่อยได้
หากได้รับการปรุงอย่างพิถีพิถัน
และใส่ใจปัญหาสุขภาพของลูกค้าแต่ละคน
และใส่ใจปัญหาสุขภาพของลูกค้าแต่ละคน

แบร์รี่
กับความต้องการของลูกค้าแต่ละคน
เพราะว่าบางคนนั้นต้องการลดน้ำหนัก ในขณะที่บางคนต้องการเพิ่มน้ำหนัก หรือว่าบางค
นั้นมีปัญหาด้านสุขภาพอื่นๆ อาหารเหล่านี้จะถูกปรุงและนำไปส่งตามบ้านของลูกค้าทุกวัน
ราคามื้อละ แปดถึงสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สองร้อย ห้า สิ บ ถึง สี่ร้อย ห้าสิบ บาท Supaya mereka itu bisa mencapai tujuan.

การเลือกรับประทานอาหารสุขภาพอย่างเดียวอาจจะไม่พอ
เพราะว่าร่างกายต้องการการออกกำลังกายด้วย
ซึ่งตอนนี้ทั้งโยคะเต้นซุมบ้า

กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในกรุงจาการ์ตา
ผู้จัดงานยังบอกว่าวัตถุประสงค์ของการจัดงานนี้
คือการหาทางเลือกและความสะดวกสบาย
ในการรักษาสุขภาพให้กับชาวเมืองหลวงอย่างกรุงจากาต้า
เต็มไปด้วยความเครียดจากการทำงาน
และการเดินทางในแต่ละวัน
สำหรับกลุ่มลูกค้าที่มางานนี้
นอกจากจะเป็นกลุ่มคนรักสุขภาพ
กินคลีนและออกกำลังกายสม่ำเสมออยู่แล้ว
ยังมีคนรุ่นใหม่อีกจำนวนมาก
ที่อยากรู้จักไลฟ์สไตล์แบบนี้
หลายคนเคยสับสนว่าอาหารคลีนนั้นเป็นแบบไหน

น้ำสมุนไพรมีรสชาติอย่างไร

มีความเข้าใจในเรื่องนี้มากขึ้นเลยทีเดียว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน